เมื่อคืนนี้วงเล่าวงนี้ก็ดุเหลือเกิน

โอ้โหยิงกันเจ็บสาหัสนะฮะ
ลาดประเขาเจ็ดสิบหกนะครับทุกผู้ชมครับ
มีคนนึงเนี่ยเขาทะเลาะกันในวงเล่าแล้วเถียงสู้กันไม่ได้
เลยกลับบ้านไปเอาปืนมาจะยิงเขา

ไปดูคลิปตอนที่มีการยิงกันนะฮะเสียงดังสนั่นเลย
นี่ฮะเรานับเสียงปืนจากคลิปให้เลยนะฮะสิบสี่นัดนะครับท่านผู้ชมครับ
พร้อมกับเสียงตะโกนตอบโต้กันเนี่ย

เสียงนู่นนี่นั่นคำด่ากันทั้งนั้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ค่ะ
ทุ่มนะครับคืนที่ผ่านมาครับซอยลาดประเขาเจ็ดสิบหกนะฮะ ในกรุงเทพ

คือจุดตรงนี้เนี่ยจะเป็น หน้าตึกร้างนะตึกร้างแห่งนี้มีอยู่ห้า
ชั้นนะครับ เราได้ภาพจาก วงจรปิดมุมสูง ของซอยข้างๆ นี่
นะฮะ เสียงนาทีที่สองฝ่ายเนี่ยทะเลาะกันลั่นซอย เสียงที่โวยวาย
โวยวายเนี่ยคือเสียงของในอ้วนนะที่เจ็บสาหัสอยู่ ท้าอีกฝั่งหนึ่ง
ให้ลงมานี่เสียงปืนชัดไหมฮะนี่ฮะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีนะ นี่ หลังจาก
ชุดแรกห้านัดมีอีกชุดหนึ่ง แล้วมีอีกชุดหนึ่งนะฮะ รวมๆกันแล้ว
เนี่ยสิบสี่นัดนะครับทุกผู้ชมครับ

บ้านของชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะครับ ที่เป็น
พื้นที่ตึกร้างในซอยลาดประเขาเจ็ดสิบหกนะฮะ อยู่เขตบางเขนกรุงเทพ
หลังจากนั้นตำรวจก็มาฮะ เพราะว่ามีคนเจ็บนะฮะแล้วชาวบ้านก็แจ้ง
เหตุไปเสียงปืนดังเหลือเกินตำรวจมาตรวจสอบพื้นที่หน้าจุด
เข้าไปนี้ฮะกระจกด้านหน้า ประตูฝั่งซ้ายด้วย มีหยดเลือดมี
ปลอกกระสุนเก้ามมตกอยู่แถวนั้นด้วย ส่วนคนที่ถูกยิงจนบาด
เจ็บสาหัส ชื่อนายวีรพลเสือโรธ ชื่อเล่นชื่ออ้วนนะฮะ ถูกยิง
กระสุนนี่อ้วนนี่คือกระสุนนี่เข้ากลางอกนะฮะ เข้าหัวไหล่
ซ้ายเข้าต้นขาซ้ายด้วยนะครับ สามนัดนะครับ ตอนนี้บาดเจ็บสาหัส
เมื่อคืนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล นี่คืออ้วนนะครับวีรพล
เสือโรธวัยสามสิบเก้าปี จากการสอบสวนเนี่ย ตำรวจที่มาที่จุดเกิด
เหตุนะครับบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ยในวงเล่าที่เขาอยู่แถวตึก
ร้างตรงนั้นเนี่ยนะฮะ อ้วนเนี่ยเขาไปชกกับคนในวงเล่าที่นั่ง
ดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันแต่สู้ไม่ได้ ก็เลยกลับบ้านกลับบ้านไปเอา
ปืนนะฮะแล้วเอามายิงใส่คนในวงเล่า แต่ตัวเองเนี่ยถูกยิง
ลงมาจากชั้นสองของตึก ที่เขานั่งดื่มกินกันอยู่ทำให้บาดเจ็บ

แล้วคนในวงเล่าก็แตกกระเจิงหนีกระจายกันไปหมดล่าสุดเช้าวันนี้
ในแจ็คนะฮะแจ็คอายุยี่สิบแปดปีครับทุกผู้ชมครับนี่คนนี้นะฮะ มามอบตัว
กับตำรวจสอนอบางเขนพร้อมกับปืนเก้ามมแล้วกระสุนที่มีอยู่ด้วย
โดยแจ็คบอกว่าเป็นคนยิงอ้วนจริงแต่ยิงเพื่อป้องกันตัว แจ็คอ้าง
อ้วนเนี่ยเมื่อคืนนี้เมาแล้วอลวาดชกต่อยคนในวงเล่า
ตอนนั้นเนี่ยแจ็คบอกแจ็คเดินออกมาซื้อบุหรี่นะได้ยินเสียงอ้วน
บอก ให้รอก่อนนะเดี๋ยวกลับไปเอาปืนมาก่อนเดี๋ยวจะมายิงให้
หมดเลยจะเป็นเด็กเป็นผู้หญิงเนี่ยจะยิงให้หมดแล้วอ้วนก็
ขี่รถออกไปนะคือแจ็คบอกผมก็ไม่ค่อยไว้ใจแล้วผมก็เลยไปใช่
เอาปืนของผมมามั่งเอามาพกเอาไว้ก่อน แล้วขึ้นไปนอนเล่นอยู่
บนตึกนะที่เป็นห้องบนชั้นสอง สักพักเดียวอ้วนกลับมาจริงๆนี่
ตึกนี้นะฮะโอ้นี่เขายังอยู่กันเหรอเนี่ย ไม่รู้เขาเป็น นึกว่า
ตึกร้าง เจ้าของหรือว่าเช่าหรือว่ามาแอบมาดื่มกินมาอยู่กันที่
นี่ เอาแล้วเนี่ยเมื่อคืนนี้เขาบอกเขามีคนกินเหล้ากันอยู่เนี่ย อยู่บนชั้นสองของ อืม อ๋อเหรอคะ
ตึกนี่แจ็คบอกอ้วนนี่ขี่รถกลับมาจริงๆนะฮะที่บอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวรอก่อน
หลังจากชกต่อยกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปเอาปืนมายิงให้หมดกลับ
มาพร้อมกับเพื่อนอีกคนนึง แล้วก็มาโวยวายโวยวายมายิงใส่
คนในวงเล่าด้วยตอนนั้นอ้วนอยู่ข้างล่างนะ วงเล่าอยู่ข้างบน
แจ็คบอกผมก็ชะโงกหน้าลงไปดูเห็นในอ้วนเนี่ยเล็งปืนขึ้น
จะยิงผม ทั้งทั้งที่ตอนนั้นในจุดเกิดเหตุที่อยู่กันข้างบนตึก ค่ะ
เนี่ยมีแม่ของอ้วนอยู่ด้วยนะ แม่ของอ้วนก็อยู่ด้วย โอ้แม่ก็อยู่
แม่ของอ้วนนี่ ตะโกน ห้าม ลูกชายบอกอย่ายิงอย่า ยิงอ้วนไม่ฟังผมก็เลย ยิงไป เลยตอนนั้นน่ะรัวยิงเยอ
เลยอ้วนยิงขึ้นมาฮะ แจ็คบอกผมก็เลยยิงกลับลงไปสามสี่นัด ไม่
คิดว่าจะโดนอ้วน อ้วนนี่โดนเข้าไปสามนัดฮะ ยืนยันว่าไม่เคยมี เหรอคะ

ได้ยินเขาคุยโทรศัพท์กัน ว่า พวกมึงอยู่ไม่ได้แน่ เดี๋ยวจะจะเข้ามายิง
เขาก็มาเลย เขามาแล้วเขาก็มายิงข้างนอกหรืออะไรน้องผมวิ่ง
ครับ แล้วนี่หันปากกระบอกปืนมาทางผม ผมผมก็ยิงเลยสามถึงสี่นัด ครับ สามถึงสี่นัด
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับ
ได้ไปเจอกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์คนหนึ่งนะครับ
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้ ตอนที่นั่งอยู่ในวงเล่ากันเนี่ยก็นี่ฮะดื่มสังสรรค์กันตามปกติ
โอ้โหดูสิพื้นที่ แม่ ไม่รู้ตึกของใครนะครับ
คือเขาบอกกับเรานะฮะบอกว่าตอนที่นั่งสังสรรค์กันอยู่เนี่ย
อ้วนเนี่ย ขี่จักรยานยนต์มากับเพื่อนอีกคนนึงผู้ชายซ้อนมามาจอดหน้าวงเล่า
แล้วอ้วนนี่ก็ทักแจ็คแจ็คก็คือคนที่ไปมอบตัวเมื่อเช้าที่เป็นคนยิงอ้วนเนี่ย
ที่นั่งอยู่ในวงเล่านะบอกนี่เคยเจอกันในคุกนะทำไมไม่ยอมทัก
นี่นะฮะเขาบอกว่าอย่างนี้ หลังจากนั้นอ้วนก็เลยชี้หน้าเพื่อนของแจ็คที่ชื่อทวนที่นั่งอยู่ด้วยกัน
แล้วอ้วนก็ลงจากจักรยานยนต์ไปต่อยหน้าทวนเลย แล้วก็มีเหตุชุลมุนเกิดขึ้น ค่ะ
สักพักนึงอ้วนก็พูดขึ้นอีกบอกรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโดนแน่ไปเอาปืนกลับมาก่อนเดี๋ยวจะไปเอาปืน
ระหว่างนั้นแจ็คก็เลยวิ่งขึ้นไปบนตึกชั้นสองเขานั่งดื่มกินอยู่ข้างล่างนะ
แต่เขาคงจะเนี่ยไม่รู้ไปแอบหลับแอบนอนอยู่ข้างบนเนี่ยแจ็คก็เลยขึ้นไปชั้นสองนะพร้อมกับเพื่อนอีกสามคน นะ
ซึ่งมีคนเห็นว่าถือปืนกันไป สามคนคนละ กระบอกก็เป็นสามกระบอกนี่นะฮะ ทีนี้พออ้วนเนี่ยกลับมา
อ้วนก็มาตะโกนท้าทายอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีเหตุยิงตอบโต้กันเกิดขึ้น จนอ้วนเนี่ยบาดเจ็บ
ซึ่งผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า รถยนต์ของเขาเนี่ยนะฮะที่เป็นรถของลูกชายเนี่ยจอดอยู่หน้าตึกนะ ถูกกระสุนเนี่ยยิงใส่รถเสียหายหมด
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้ว่าใครยิงใครก่อน รู้แค่ว่าฝั่งคนเจ็บสาหัสตอนที่มาก่อเหตุเนี่ยเมามาก แล้วประกาศด้วยว่าจะเอาปืนเนี่ยยิงทุกคนทิ้งหมดเลย
ช่วงชุลมุนแล้วผมไม่รู้ว่าใคร คือสลายวงแล้วจะเก็บร้าน
ส่วนแม่ของอ้วนนะครับบอกว่าเพิ่งมารู้ว่าลูกชายขี่จักรยานยนต์มาเบิ้ลเครื่องใต้ตึกตอนสองทุ่มกว่า
ตอนนั้นแม่นอนอยู่บนชั้นสองบนตึกนะฮะแล้วมีคนวิ่งขึ้นมาบอกบอกลูกแม่เนี่ยไปต่อยกับคนที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ข้างล่าง
แล้วลูกก็กลับไปบ้าน ไปเอาปืนมาที่ตึก ก็ตะโกนลงไปบอกลูกบอกให้กลับบ้านไปอย่าทำอะไรคนที่นี่ เดี๋ยวแม่จะอยู่ที่นี่ไม่ได้ อ่าไม่รู้เขาอยู่ทำอะไรกันนะที่ตึกตรงนี้นะ ค่ะ
ลูกชายก็ตะโกนท้าทายกับในแจ็คกลับขึ้นมาอีก ในแจ็คก็เลยยิงปืนลงมายิงใส่ลูกชายเนี่ยห้านัดแม่บอกแม่บอกตอนนั้นแม่ตกใจวิ่งหาที่หลบ
ฝั่งลูกชายก็ยิงสวนขึ้นมาบนตึก ซึ่งแม่บอกว่า ตอนที่มันเกิดเหตุเนี่ยก็ยอมรับว่าลูกชายแม่เนี่ยเป็นคนก่อเรื่องก่อนนะไปพูดจากับเขาไม่ดีก่อน

แต่เราก็ยังไม่ได้ไปเยี่ยมลูกเลย
เรื่องคดีความแม่ยังไงคะ
นี่ก็ไม่เป็นไม่รู้หนังสือด้วยเราไม่รู้จะทำยังไง

แต่ทีนี้ก็อย่างว่าแหละลูกเราก็ผิดน่ะ
แทนที่จะพูดกับเขาดี
ก็ไปพูดใส่อารมณ์เขาเขาก็แบบต่างคนต่างเมาอะ
กินจากทางนู้นมาแล้วทางนี้เขาก็กินอยู่อย่างเงี้ย
แล้วมาอีกอย่างหนึ่งมาที่เขาใช่ไหม
น่าจะพูดกับเขาดีอะไรอย่างนี้
ล่าสุดนะฮะทางคดีนะครับ ในแจ็คนะครับที่มามอบตัวเมื่อเช้า
ตำรวจคุมตัวไปฝากขังที่สารอาญา
แจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับ

สารให้ประกันตัวแต่ต้องติดกำไร อี เอ็ม นะฮะ
ส่วนตัวของในอ้วนเนี่ย เตรียมแจ้งข้อหาเรื่อง
อาวุธปืนและการยิงปืนนะครับ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
อายัดตัวไว้แล้วเดี๋ยวรอให้หายเจ็บอาการปลอดภัยก่อน
ค่อยนำออกมาดำเนินคดีต่ออีกทีนึง ค่ะ